เขาย้ำเตือนแบบนี้นะฮะว่าเราจะเจอกับพายุฤดูร้อนไปจนถึงวันพรุ่งนี้และมรืนนี้
ยังไงก็ต้องระวังกันด้วยเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุจากภาวะฝนตกถนนลื่นหลายพื้นที่
ไปดูที่อุบลกันก่อนเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมครับฝนตกลงมาทั้งคืนครับ
ลมก็แรงเป็นชั่วโมงนะครับทำให้น้ำท่วมถนนในหลายสาย
โดยเฉพาะในย่านกลางเมืองย่านเศรษฐกิจของอุบลเนี่ย
น้ำท่วมขังเลยอย่างที่เห็นคือถนนชะยางกูลครับ
น้ำท่วมสูงสักยี่สิบสามสิบเซนติเมตรได้รถก็สัญจรไปมา
ก็ต้องระมัดระวังกันนะฮะแต่ว่ายังผ่านไปได้นะฮะ
อีกจุดหนึ่งเป็นทางกลับรถใต้สะพานที่บริเวณข้างห้างแห่งหนึ่ง
คุณผู้ชมน้ำท่วมสูงอันนี้รถเล็กผ่านไม่ได้
แต่บางคันเอายังไงดีนะจะลุยหรือไม่ลุยดี
นะฮะพอลงไปแล้วมันทางมันต่ำไง
แล้วจะแหมจะดันไปก็กลัวรถจะจมน้ำก็เลยไม่ไหว
สุดท้ายก็ต้องถอยถอยหลังกลับมาเพราะว่าถ้าเกิดลงไป
มิดคันแน่แน่นะอันนี้ก็สิ่งที่เกิดขึ้นที่อุบลนะฮะ
เพื่อความปลอดภัยหลายคนตัดสินใจถอยหลังกลับมาครับ
แต่ว่าเหตุการณ์ฝนตกแบบนี้ถนนก็ลื่นทำให้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นสองราย
รถเก๋งกับรถกระบะครับลื่นถลายเสียหลักไปพุ่งชนแผงกั้นตกไปข้างทาง
อย่างที่เห็นนี่แหละครับเนื่องจากว่าเป็นทางโค้งด้วย
ถนนก็เปียกด้วยรถก็ยับเยินแต่ว่าโชคดีไม่ได้มีใครบาดเจ็บอะไรมาก

อีกทีหนึ่งครับกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือน
พายุฤดูร้อนบริเวณตอนบนฉบับที่แปด
เนื่องจากว่ามีความกดอากาศสูง
หรือมวลอากาศเย็นกำลังปันกลางจากจีนครับ
คาดว่าจะแผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

ในวันนี้ทำให้เกือบทุกภาคของประเทศไทย
รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ยกเว้นภาคใต้จะเกิดพายุฤดูร้อน
วันนี้และวันพรุ่งนี้ครับ

ลมกระโชคแรงมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่
รวมทั้งอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางจุด
ขอให้ประชาชนระวังกันด้วยหลีกเลี่ยง
ถ้าเกิดว่าช่วงฝนตกลมแรงอย่าไปอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง
หรือว่าใต้ต้นไม้ใหญ่เพื่อความปลอดภัยนะครับ